สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หนังฝรั่งเนี่ย ตอน ครึ่งแรกจะอืดๆหน่อย
แต่พอครึ่งหลังใกล้ๆจบเรื่องเนี่ยจะเดินเรื่องเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เรื่องที่ดินของคุณปารีณา ถ้าเปรียบเป็นหนังก็น่าจะมาถึงครึ่งหลังแล้ว
เพราะว่าเริ่มเดินเรื่องเร็วแล้วครับ
วันนี้ข่าวมาหลายมุม ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่คือมุมของกรมป่าไม้
เขาแถลงกันเมื่อเก้าโมงกว่าประมาณสิบโมง
แล้วบ่ายโมงวันนี้ อธิบดีเขาจะมอบให้
หัวหน้าคณะทำงานกรมป่าไม้คือคุณธวัชชัยลัดกรูด กับป่าไม้จังหวัดราชบุรี
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบกปทศ.
บกปตสคือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เอาผิด สอง สาม สาม สี่ข้อหาแต่ว่าที่หนักคือ
เอาผิดตามพรบป่าไม้สอง
เอาผิดตามพรบป่าสงวน

มาตราสองพรบนี้โทษก็ถึงขั้นติดคุก
ฟังวาถะของอธิบดีกรมป่าไม้หน่อย
คุณอัธพลเจริญชันสา
คุณอัตภพลบอกว่า กรมป่าไม้ ได้ดำเนินคดี
ของคุณปารีนาอย่างตรงไปตรงมา
ไม่ได้ประวิงเวลา หรือช่วยเหลือ
และใช้ มาตรฐานเดียวกับคดีอื่นๆ
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนายทุนหรือนักการเมือง
อันที่สองอธิบดีย้ำว่า
กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
ไม่มีใครช่วยใครได้
อธิบายต่อมาว่าที่ผ่านมาการเมืองก็ไม่เคยมาขอร้อง
ให้ตนหรือกรมป่าไม้ช่วยเหลือคุณปารีณา
เพราะทุกคนรู้ว่าคดีเกี่ยวกับป่าไม้เป็นคดีร้ายแรง
ติดคุกเกือบทุกราย และสังคม ให้ความสนใจจับตามอง
ทีนี้ก็อธิบายว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมป่าไม้ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณปารีนาเขา
เพราะว่าเขามาร้องขอให้มีการรังวัดใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ใครจะมาร้องขอหรือแย้งสิทธิ์ที่ได้รับการกล่าวหา
ถ้าไม่ทำให้เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
แต่เมื่อมีการรังวัดใหม่ผลออกมาก็คือ
คุณปารีนาบุกรุกป่าสงวน
คุณปารีณาบุกรุกป่าสงวน ก็ถือเป็นที่ยอมรับ
ผมและเจ้าหน้าที่ที่เป็นคณะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อะไรที่ผิด หรือไปช่วยทำผิดให้ถูกทำไม่ได้
ฉะนั้น สองสามสัปดาห์ที่ดูเหมือนว่าตกเป็นจำเลยสังคมหน่อย
ว่าเอ๊ะทำไมอืดอาดล่าช้าไม่กล้าดำเนินการตรงไปตรงมาหรือยังไง
ฟังคุณ อัธพลเจริญชันสา
อธิบดีกรมป่าไม้อธิบายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
มุมที่สอง มาจากคนนี้เลยครับ
คนที่ยืนหยัดยืนยันมาตลอดคือ ดำรงพิเดช
ดำรงพิเดชแถลงข่าว
เมื่อบอกว่าวันที่สี่นี้จะแถลงข่าวอีกทีนึง

แถลงข่าวที่จะให้เร่งดำเนินคดีกับคุณปรินา
คือที่กรมป่าไม้ดำเนินการนี่แหละ
แต่ว่าในฐานะหัวหน้าพักรักผืนป่า
คุณดำรงพิเดชในฐานะอดีตอธิบดีกรมป่าไม้
คนที่ต่อสู้ฟาดฟันกับเรื่องพวกนี้มานักต่อนักแล้วเนี่ย
จะแถลงข่าวอีกทีหนึ่งวันที่สี่นี้
แล้วนี่ประเด็นที่สำคัญท่านดูตรงนี้
ที่สำคัญคือต้องดำเนินคดีกับสปกรด้วยฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่
เพราะอะไรเพราะสปกรก็รู้ทั้งรู้ว่า
คุณปารีนาขาดคุณสมบัติในการถือครองที่ดิน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่กลับไม่แจ้งขับไล่ออกจากพื้นที่หรือติดประกาศ
แม้กระทั่งมีพระราชกำหนดปฏิรูปที่ดินแล้ว
จนถึงปัจจุบันก็ไม่ทำอะไรถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่
นี่จะฟ้องสปกรด้วย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะ
ไฟฟ้าที่ใช้ในฟาร์มไก่ของคุณปารีณาเนี่ย

ฟาร์มไก่มีตั้งแปดเก้าโรงเป็นที่บุกลุกป่าสงวน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรีบให้คำตอบ

เพราะว่าเรื่องนี้สังคมจับตามองอยู่
ที่ขนาบมาอีกทางหนึ่งอันนี้ก็มวยบุกเลยครับ
วีระสมความคิด เขาเป็นเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
นี่วีระเอาผิดพ่อปารินาเออ
พ่อปารีนาคือทวีไกรคุบ
คุณวีระบอกว่า ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์คงเปรม

พนักงานสอบสวนสพสวนพึ่งราชบุรี
ให้ดำเนินคดีกับนายทวีไกรคุบ
พ่อของคุณปารีนาฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
บริเวณพื้นที่หมู่เก้าท่าเคยสวนพึ่งราชบุรี
แล้วก็ยื่นหลักฐานการลุกล้ำที่ป่าสงวน
ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีอีกกว่าพันไร่
บริเวณพื้นที่หมู่เก้าตำบลท่าเคยอำเภอสวนพึ่ง
ตามพรบสงวนป่าสงวนแห่งชาติ
และอยู่ในแนวเขตตามพรบป่าไม้
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.สวนผึ้ง
ทีนี้ฟังตรงนี้ฟังตรงนี้ให้ดี
คุณวีระบอกได้เดินทางมาเพื่อดำเนินคดีกับนายทวี
เนื่องจากพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ดังกล่าว โดยพื้นที่ป่า
แต่ก็มีการเลี้ยงวัวในพื้นที่จำนวนหลายพันตัว
ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านในพื้นที่เขารู้ดีว่าบริเวณพื้นที่
ฝั่งตรงข้ามกับฟาร์มไก่ปารีนาเนี่ย ถูกครอบครองโดยใคร
ฉะนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและดำเนินคดี
เพราะถือว่าเป็นการครอบครองพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่สปกร.
อย่างใดชัดไหมครับ แล้วเมื่อวานนี้ นักข่าวเขาลงพื้นที่กัน
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสี่แล้ว ชื่อนายเซี่ยวนำพา
นายเซี่ยวเนี่ย มาร้องเรียนกับนักข่าวว่า ถูกนายทวีไกรคุปเนี่ย
ฮุบที่ดินของเขาไปเกือบห้าสิบไร่ เขาเคยแจ้งความกับสน.สวนผึ้ง
แจ้งแล้วเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปร้องเรียนที่โน่นที่นี่
ร้องเรียนกับศูนย์นำลงทำอะไรต่ออะไรที่เขาเปิดให้ร้องเอาไปร้องหมด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วล่าสุดเนี่ย ตอนที่นายกไป ราชบุรีเนี่ย
ก็ไปยื่นหนังสือ ร้องเรียนกับนายกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉะนั้น เมื่อวานเนี่ยเขาก็พาผู้สื่อข่าว ไปดูพื้นที่ ที่คุณทวีไปฮุบพื้นที่เขา
เกือบห้าสิบไร่ อันนี้ก็ขนาบเข้ามาอีกทางหนึ่ง นี่คนที่เห็นในจออยู่เมื่อกี้
นั่นแหละคุณทวีไกรคุป อดีตสสอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ทีนี้อ้าว มุมของ ปารีณาไกรคุป อ้าวมุมของปารีณาไกรคุป ยังสู้อยู่ครับ
วันนี้มีข่าวพระหัวเอเอาคืนวีระอัจฉริยะ ฟ้องแจ้งความเท็จหมิ่นประมาท
คุณปารีณาบอกว่า กรณีที่คุณวีระสมความคิด ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.จอมบึง
ว่าตนบุกลิกบุกรุกนั้นเนี่ยเนี่ย
วันจันทร์ที่สอง เธอจะไปให้ฝ่ายกฎหมายไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญารัชดา
เพื่อดำเนินคดีกับนายวีระ
ข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จทั้งที่รู้ว่ามิได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
แล้วก็หมินประมาทใส่ความโดยการโฆษณาทั้งสื่อมวลชน
แล้วก็จะให้ฝ่ายกฎหมายยื่นคำร้อง

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

คุณอารยะบอกโอ๊ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลย

ฉะนั้นตอนนี้ปารินาจะไปยื่นฟ้องวีระสมความคิด
กับอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์

ไฮไลท์มาจนถึงวันนี้เดี๋ยวบ่ายโมง
กรมป่าไม้อธิบดีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สองคน
ไปแจ้งความแน่นอนชัดเจนแล้ว
ผิดพรบสองข้อหลัก
พรบป่าไม้ พรบป่าสงวนแห่งชาติ
โทษติดคุกทั้งนั้น โทษติดคุกทั้งนั้น

ยืนยันว่าจะดำเนินการตรงไปตรงมา

อธิบดีกรมป่าไม้บอกว่าไปดูเถอะ
คดีลักษณะแบบนี้รอดยาก

ผมว่าท่านที่ชมอยู่ก็เป็นห่วง
คดีมันจะอืดอาดล่าช้าไป
มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าต้องสอบสวนอะไรต่ออะไรกันเยอะ

ผมถึงบอกว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

อย่าเอาเรื่องไปดองไว้นาน

เพราะว่าความยุติธรรมที่มาช้า

เขาส่งฟ้องแล้วเขายื่นฟ้องแล้ว

กระบวนการสอบสวนก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ครับ

ที่บอกจะต้องสอบสวนกันเป็นปี

ผิดพรบป่าไม้ผิดพรบ ป่าสงวน

ใบเสียภาษีก็คือใบสารภาพ

ดำเนินคดีรวมถึงเจ้าหน้าที่สอบประกอบด้วย
อาจารย์นะคุณผู้ชมสนใจเรื่องนี้
กันเยอะนะครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ